สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะอากาศที่หนาวเย็นแพลลงมาถึงกรุงเทพมหานคร
คนกรุงชอบนะคะนานทีจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นสักทีค่ะ
แต่พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานเนี่ย
เริ่มได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นนะคะ
โดยเฉพาะเกษตรกรค่ะที่ต้องเตรียมรับมือกับพืชสัตว์นะคะ

คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือและภาคอีสานระยะนี้
มีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงค่ะระวังเพลี้ยอ่อนในตระกูลกะหล่ำและผักกาดค่ะ
ในขณะที่ภาคอีสานควรทำแผงกั้นลมให้กับสัตว์เลี้ยงคลายความหนาวเย็นค่ะ
ภาคกลางอากาศหนาวเย็นเช่นเดียวกันควรให้อาหารสัตว์น้ำในปริมาณที่เหมาะสม
เพราะสัตว์น้ำจะไม่ชอบกินอาหารในฤดูหนาวนะคะ
ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีลมแรงระวังโรคราน้ำค้างในองุ่น
ภาคใต้ฝนตกหนักคลื่นลมแรงเกษตรกรเร่งระบายน้ำท่วมขังในพื้นที่การเกษตรค่ะ
ระยะนี้คุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะรักษาสุขภาพกันด้วย
คุณผู้ชมคะขยะเนี่ยถือว่าเป็นตัวบั่นทอนทำลายสิ่งแวดล้อมของโลกนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะวนอยู่นี้คือขยะอวกาศค่ะ
เกิดจากดาวเทียมที่ส่งขึ้นไปแล้วก็ปลดระวังนะคะ
ไม่ได้กลับมาอย่างโลกเพราะฉะนั้นขยะพวกนี้ค่ะ

ล่าสุดต้องมีการทุ่มงบถึง สามพัน ล้านบาทนะคะ
เพื่อนำขยะต่างกลับลงมาบนโลกค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ